กว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของการติดตามไล่ล่าหน่องท่าผา
ผู้ต้องหายิงสารวัตรแบงค์เสียชีวิต
สุดท้ายไปจนมุมค่ะที่จังหวัดกาญจนบุรี
หลังจากที่มีการเปิดฉากยิงต่อสู้นะคะ
แล้วก็ลงท้ายด้วยการถูกวิสามันฆาตกรรมค่ะ
นี่แหละค่ะคือที่เกิดเหตุนะคะ
องท่าผาก็ปิดฉากชีวิตตอนตีห้ากับอีกสี่สิบห้านาที
เมื่อเช้านี้นะคะโดยตำรวจวิสามันฆาตกรรม
นายหน่องท่าผาหรือนายธนันชัยหมั่นมาก
ผู้ต้องหาตามหมายจับคดียิงพันธุ์ตำรวจตรีศิวกรสายบัว
หรือสารวัตรแบงค์ตำรวจทางหลวงเสียชีวิตในงานเลี้ยง
ที่บ้านกำนันนกที่จังหวัดนครปฐมนะคะ
จุดที่วิสามันเนี่ยนะคะก็คือโรงงานทูบร้างซอยเทศบาลพระแท่นสาย
เจ็ด หลังวัดพระแท่นดงรังอำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบสภาพศพของนายหน่อง
ก็มีบาดแผลถูกยิงที่หน้าอกสองนัด
ข้างลำตัวหนึ่งนัดที่คอหนึ่งนัด
อาวุธปืนเนี่ยตกอยู่ข้างมือขวาเสียชีวิตที่พื้นข้างรถกระบะสีขาว
ทางฝั่งประตูคนขับนะคะแล้วก็มีรถของเจ้าหน้าที่สีบอลจอดประกบอยู่ข้างหลัง
ประตูด้านข้างฝั่งขวามีรอยกระสุนสองรูค่ะ
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะซึ่งชุดสืบสวนตำรวจสอบสวนกลาง
ก็ได้มีการติดตามจับกลุ่มในหน่องแล้วก็พบพิกัดอยู่ตรงจุดนี้ค่ะ
ก็เลยมีการนำกำลังเข้าไปตรวจสอบตอนที่เจอกันเนี่ยผู้ต้องหาพยายามใช้อาวุธปืน
ยิงใส่รถตำรวจเปิดทางหนีค่ะ ตำรวจก็ยิงสวนกลับ ครับ
แล้วเนี่ยค่ะสุดท้ายก็จบลงที่ในหน่องเสียชีวิตนะคะ
พิสูจน์หลักฐานตำรวจภูทรกาญจนบุรีสพท่าเรือ
ทั้งแพทย์ในอำเภอธามกาและอายการวันนี้ก็ไปร่วมตรวจสอบ
และเก็บหลักฐานและส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยบอกว่า
ผู้ต้องหาเนี่ยมีการต่อสู้ขัดขืนนะคะเพราะฉะนั้น
เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำตามอำนาจหน้าที่ตามกระบวนการขั้นตอนกฎหมาย
ตำรวจบอกพยายามเจรจาแล้วนะคะคุณกายแต่ว่าผู้ต้องหาเนี่ยไม่ยอมมอบตัวค่ะ
เรื่องของการวิสามันฆาตกรรมเนี่ยมันเป็นแนวทางสุดท้ายจริงๆ
พี่ก็พูดบอกแล้วว่าถ้าถ้าต่อสู้ขัดขืนแนวการการทำคดีพวกนี้
เราต้องการที่จะเชื่อมโยงให้ถึงผู้บงการหรือผู้สั่งการ นะครับ
ถ้าเราได้เขาเป็นทำอะไรเป็นโอกาสที่เราจะสอบปากคำเขา
เพื่อเชื่อมโยงมันก็มีสูงเท่าที่เห็นที่ประตูเนี่ยสองนัด
ใช่ครับเราพยายามเราพยายามตามเห็นเห็นบอกพยายามตามมาก็ใส่เลย
วันนี้พี่ยังไม่ได้ดูในรายละเอียดนะครับพี่

ติดตามฝ่ายสืบสวนที่ติดตามคนร้ายว่าให้ระวังเพราะเขาเขามีอาวุธปืน
เราสามารถยิงในตำรวจระดับสารวัตรเนี่ยนะครับกลางโต๊ะที่มีในตำรวจอยู่เยอะๆ
มันก็แสดงว่าจิตใจเขาเนี่ย
หลังอันนี้ก็คือช่วงเช้าเนี่ยนะคะซึ่งหลังเกิดเหตุเนี่ยนางสาววัฒนิกา
ซึ่งภรรยาของนายหน่องเนี่ยนะคะคนนี้ก็ไปดูศพสามีเพื่อเป็นการยืนยันตัวบุคคลเนี่ยนะคะ
ก็จะเห็นว่าสีหน้าเคร่งเครียดเห็นได้ชัดเลยนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งเธอก็บอกว่าอยู่กินกันมาหลายปีมีลูกด้วยกันหนึ่งคนอายุสี่ขวบตอนนี้นะคะ
แล้วเธอก็ติดต่อสามีไม่ได้เลยจนเมื่อเช้านี้ก็รู้ข่าวนะคะว่าถูกวิสามันฆาตกรรมนะคะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยพบอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ในรังเพลิงหนึ่งนัดในแมกกาซีนอีกสี่นัดนะคะ
ปลอกกระสุนขนาดเก้ามิลลิเมตรสี่ปลอก
ก็เอาไปตรวจสอบนะคะว่าใช่กระบอกเดียวกันหรือเปล่า
ที่ใช้ก่อเหตุที่นครปฐมนะคะ
ดูในรถก็พบแมกกาซีนมีกระสุนสิบเอ็ดนัด
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานเพื่อที่จะไปตรวจสอบต่อไปนะคะ
เรามีภาพจากจุดเกิดเหตุอีกมุมนึงนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ
เป็นภาพอันนี้คือซอยเทศบาลพระแท่นสายเจ็ด
ตรงจุดที่เกิดเหตุวิสามันฆาตกรรมนี่แหละค่ะ
เป็นทางเข้าบ้านทองนางนูนอันนี้คือช่วงตีสามสิบเก้านาทีเนี่ย
อย่างที่เราเห็นในภาพนี้เลยค่ะเข้าจากปากซอยเนี่ยประมาณสามกิโลเมตร
อันนี้คือตรงหน้าปากซอยที่เกิดเหตุ ตอนตีสาม ตีสามกว่า
ก็คือสักประมาณไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่จะมีการวิสามัญเกิดขึ้น
อีกสักสองชั่วโมงถัดมาเนี่ยก็มีการวิสามันฆาตกรรมแล้วก็จบชีวิตค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้คุณกระเตนพูดถึงทางครอบครัวนะฮะ
ที่ทางครอบครัวแล้วก็ ญาติเนี่ยนะครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่ก็มีการย้ายร่าง นะของนายหน่องนะครับค่ะ อืม
ไปที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจในการผ่าชนะสูตรเพิ่มเติม
ทีนี้ทางญาติเนี่ยนะครับบอกกับทางผู้สื่อข่าวว่าเหตุการณ์แบบนี้เตรียมใจไว้อยู่แล้ว
เพราะว่าเป็นคดีที่ถึงขนาดที่ว่าไปฆ่าตำรวจนะครับ
ขณะเดียวกันบอกด้วยนะครับว่านายหน่องนั้นไม่กินเหล้านะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเป็นไปไม่ได้ที่วันนั้นจะมีการดื่มเหล้านะครับ
คุณผู้ชมครับสักประมาณเที่ยงที่ผ่านมาฮะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิขุนรัตนาวุฒิกาญจนบุรี
มีญาติครอบครัวนำร่างของนายหน่องนั้นไปที่กรุงเทพมหานครครับ
สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะครับในการชันสูตร
ทีนี้ญาติเล่าให้ฟังครับบอกว่าไม่เคยเข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวนายหน่องเลยนะฮะ
บ้านเนี่ยอยู่รั้วเดียวกันนะนานกว่าสิบปีแล้วครับ
ยืนยันว่านายหน่องนั้นนิสัยดีครับไม่ใช่คนดื่มเหล้า
เป็นไปไม่ได้ว่านายหน่องนั้นจะดื่มเหล้าในวันที่เกิดเหตุนะครับ
หลังเกิดเหตุเนี่ยครอบครัวแล้วก็ภรรยานะฮะ
รอให้นายหน่องนั้นโทรศัพท์ติดต่อกลับมา
เพราะว่าถ้าโทรกลับมาเนี่ยทางครอบครัวบอกว่าจะพาเข้ามอบตัว
แต่ก็ไม่มีการโทรแต่อย่างใดครับมาทราบข่าว
ปรากฏว่าก็ถูกวิสามันไปแล้วแล้วก็เสียชีวิต
ทางครอบครัวนั้นก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับอย่างที่ผมบอกไป
เพราะคิดไว้อยู่แล้วว่านายหน่องจะต้องเจอจุดจบแบบนี้
เพราะการฆ่าตำรวจนั้นถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ครับ ใกล้กันเลย อยู่บ้านเดียวกันเหรอ แล้วอาเจอคุณหน่องครั้งสุดท้ายก็คือ นี่แหละ มองว่าเมื่อเช้าหน่องเนี่ยตัดสินใจสู้ตำรวจไหมครับ ไม่รู้ไม่รู้ตรงนี้ไม่รู้ ครับ ส่วนศพนั้นนะครับคาดว่าพรุ่งนี้เก้ากันยายนนะจะพาไปประกอบพิธี
ทางศาสนานะฮะที่บ้านโป่งที่ราชบุรีนะครับ ส่วนผู้
ต้องหาอีกคนหนึ่งก็คือกำนันนกนะคะตำรวจก็นำตัวมาสอบปากคำที่กองปราบปรามหลังจากที่มีการโอนคดีนี้ให้กับกองปราบปรามนะคะเราไปดูบรรยากาศที่เกิดขึ้นกันหน่อยซึ่งตำรวจเนี่ยคุมตัวกำนันนกหรือว่านายประวีณจันทร์คล้ายนะคะออกจากห้องควบคุมที่สภ.เมืองนครปฐม
เพื่อขึ้นรถตู้เอาตัวมาสอบสวนเพิ่มเติม
กองบังคับการปราบปรามกรุงเทพมหานคร
หลังจากที่เมื่อวานนี้ก็ไปมอบตัว
คือสอบปากคำกันทั้งคืน

ยังไม่ให้ข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์กับรูปคดีนะคะ
แล้วดูสภาพคุณผู้ชมก็โดนสอบทั้งคืน

แต่สีหน้าก็เรียบเฉยไม่พูดหรือตอบคำถามอะไรกับผู้สื่อข่าวนะคะ
มีพ่อแม่ญาติก็เดินทางมาเยี่ยม
ประมาณสิบโมงเช้าเนี่ยตำรวจก็คุมตัวเดินทาง
มาถึงที่กองบังคับการปราบปรามที่กรุงเทพ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งโอนคดี
มาให้กองบังคับการปราบรามดูแลคดีนี้แล้ว
พอมาถึงเนี่ยสื่อมวลชนก็เนี่ยค่ะคือทุกคนสนใจข่าวนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไมค์ก็ไปจ่อ

ตกลงแล้วกำนันนกเนี่ยมีส่วนรู้เห็นกับนายหน่องหรือเปล่า

นะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของการทำลายพยานหลักฐานด้วยเป็นยังไง
แต่เนี่ยคุณผู้ชมดูก็ลุมเข้าไปถามกัน
แต่ว่าก็ไม่ได้คำตอบอะไรนะคะ
ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ

เพราะคดีนี้เป็นคดีอุกชะกันมากนะคะ
ก็มีตำรวจเสียชีวิตท่ามกลางตำรวจที่อยู่ในงานด้วยนะคะ
ก็เช่นเดียวกันค่ะทนายความกับญาติ
ก็เดินทางมาที่นี่แต่ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไร

กำนันนกยังให้การปฏิเสธทุกข้อหานะคะ
แล้วเบื้องต้นทนายความไม่ได้เตรียมหลักทรัพย์มาประกันตัว
เพราะว่าเคยยื่นขอประกันตัวที่สพมนครปฐม
แต่ว่าพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว
แต่ว่ากำนันนกยังสามารถใช้สิทธิ์ขอประกันตัวในชั้นศาลได้
พรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่สารอาญารัชดา
และเรียกพยานในพื้นที่มาสอบปากคำ
แล้วก็จะเรียกตำรวจในงานเลี้ยงมาสอบปากคำด้วยนะคะ

มาทีละสิบนายสิบนายนะคะ
ครอบครัววันนี้ก็เดินทางมาเยี่ยมกำนันนก

เศร้าหมองเดินทางออกมาจากการเยี่ยม

ผู้สื่อข่าวก็ขึ้นรถตู้แล้วก็กลับออกไปนะคะ

เขาบอกว่ากำนันนกเนี่ยมีการเขียนจดหมายนะคะคุณกาย

คือถ้าดูจากเป็นจดหมายทางการเลย
ขอ แสดงตนต่อพนักงานสอบสวนอ๋ อ
เรียนผู้กำกับสถานีตำรวจภูทรเมืองนครปฐม
ก็คือว่ามีข่าวว่านายประวีนจันคล้าย
กำนันตำบลตากล้องมีส่วนเชื่อมโยงกับการกระทำความผิดของในน่อง

ซึ่งได้ถูกกล่าวหาว่ามีเจตนาฆ่า พันตำรวจ ศิวกร
แล้วก็ยิงพันตำรวจโทวสินบาดเจ็บสาหัส
ก็เหมือนกับเป็นจดหมายยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ยุโยงส่งเสริมหรือก่อหรือให้ใช้ให้ในหน่องกระทำความผิดนี้
ก็เป็นจดหมายเหมือนกับรายงานตัวนะคะ
ซึ่งพนักงานสอบสวนมีหมายเรียกก็ขอให้ติดต่อมาโดยตรง
หรือว่าติดต่อกับนายชาวแก่นสวัสดิ์ทนายความ
แต่ว่าสุดท้ายก็เข้ามามอบตัว
ครับคือใจความสำคัญของจดหมายนี่ก็คือจะบอกว่าทางกำนันนั้นไม่ได้เกี่ยวข้อง
ถูกไหมไม่ได้เป็นคนสั่งการให้นายหน่องนั้นไปยิงนายหน่องนั้นยิงด้วยตัวเอง
ซึ่งตอนนี้นายหน่องก็เสียชีวิตแล้วนะจากการถูกวิสามันนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมครับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตำรวจก็ตั้งยี่สิบกว่านาย
ถ้าดูตามข่าวก็มีภาพมีอะไรออกมาชัดเจนนะฮะ
ขณะเดียวกันบางส่วนก็คือแม่บ้านคนงาน
วันนี้ที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเจ็ดนครปฐมครับ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับทั้งคนงานแล้วก็แม่บ้านหลายต่อหลายคนครับ
ไปให้ตำรวจนั้นเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
เรียกตัวคนงานมีแม่บ้านรวมทั้งหมดเจ็ดคน
ทำงานอยู่ในบริษัทรับเหมาก่อสร้าง นะครับของกำนันนกเนี่ยมาเก็บ ดี เอ็น เอ
แบ่งเป็นสองส่วนครับเก็บในส่วนเนื้อเยื่อกระพุ้งแก้มแล้วก็มีการพิมพ์ลายนิ้วมือ
นักข่าวพยายามสอบถามกลุ่มคนงานเดินทางมาวันนี้สี่คนครับแต่ทุกคนปฏิเสธให้ข่าว
หนึ่งในนั้นมีการพยักหน้าว่าเขาเนี่ยอยู่ในที่เกิดเหตุจริงได้ยินเสียงปืนแต่อ้างว่าอยู่ด้านหลังก็เลยไม่เห็นเหตุการณ์
นักข่าวถามต่อครับว่าเห็นคนล้างคราบเลือดไหมเพราะมันมีข่าวว่ามีการทำลายหลักฐาน
ดูจากที่รองโจ๊กพูดเนี่ยบอกว่ากล้องวงจรปิดสิบสามตัวเนี่ยใช่ไหมฮะมันมีการเก็บไปอะไรต่างๆเนี่ ยนะครับคนงานไม่ได้ตอบคำถามนี้ฮะว่ามีคนล้างคราบเลือดไหม อาใช่
ส่วนกลุ่มแม่บ้านก็ปฏิเสธตอบคำถามเช่นเดียวกันครับไปฟังกันหน่อยครับ
วันเกิดเหตุตอนยิงอะพี่อยู่ตรงไหนฮะ วันเกิดเหตุพี่อยู่ตำแหน่งไหนครับพี่ ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมอยู่ข้างล่างผมไม่เห็นเลย อยู่ข้างล่างใช่ไหมเออได้ยินเสียงอะไรบ้าง ได้ยินเสียงปืนไหม ได้ยินเสียงปืนไหมคะ เราได้ยินเสียงปืนไหมเรามารู้เรื่องอีกทีว่ามีเหตุตอนไหนอะครับ แล้วเราเห็นไหมว่าใครล้างคราบเลือดอะไรยังไงในวันเกิดเหตุ นอกจากคนงานแล้วแม่บ้านแล้วทั้งหมดเจ็ดคนที่บอกเนี่ยนะครับที่เดินทางมาสี่คนเนี่ย
ยังเรียกตำรวจชั้นประทวนสามนายฮะ ตำรวจทั้งสามนายเนี่ยที่เป็นชั้นประทวนเนี่ยสังกัดสภ.อืม เมืองนครปฐม ค่ะ
มาเก็บ ดี เอ็น เอ ด้วยในการประกอบสำนวนคดี

ทางกลุ่มตำรวจยอมรับว่าอยู่ในเหตุการณ์ครับไปบ้านกำนันจริง
แต่ไม่ได้รู้จักกำนันไม่รู้จักใครเลยแล้วก็ ไม่ได้ไปบ่อยนะฮะ ค่ะ

โดยให้ไปกินเฉยพร้อมกับยอมรับว่าได้ยินเสียงปืนในวันที่เกิดเหตุ
พอได้ยินเสียงปืนทุกคนก็แตกตื่นครับหาที่หลบกันเลยไม่ได้ช่วยเหลือ
พร้อมกับยืนยันนะฮะบอกว่าก่อนเกิดเหตุนั้น
ไม่ได้สังเกตเห็นกำนันนกคุยกับสารวัตรแบงค์แต่อย่างใด
และหลังเกิดเรื่องก็ไม่เห็นใครทำลายหลักฐาน
และไม่ทราบว่ากล้องวงจรปิดที่มีอยู่สิบกว่าตัวเนี่ยหายไปได้อย่างไรครับ

แตกตื่นอยู่นะครับ พี่ไม่คิดจะจับตัวมือปืนเลยเหรอตอนนั้นมีความรู้สึกอย่างนั้นสัญชาตญาณตำรวจมันออกบ้างไหม แล้วพี่ว่าไงเออพี่ไม่จับเหรอ จับใคร ออกมาครับ จับครับ มันมีจับอยู่แต่ว่ามันก็ เราอยู่คนที่จับเป็นใคร
เกี่ยวข้องยังไงกับเหตุการณ์ ไม่ไม่ทราบเหมือนกัน ไม่เห็นเลยครับ ใครทำลายหลักฐานไหมคะ กล้องหาย
ไม่ทราบเลยครับ แล้ววันนั้นนะคะเราเห็นทางกำนันนกเขาพูดคุยกับ ไม่ ไม่เห็นครับ
พี่จับเองหรือว่าตำรวจคนอื่นเป็นคนจับเย็นนิดนึงเดี๋ยวงง ครับไม่ไม่นี่อะไรครับ ครับ นี่แหละค่ะ คดีนี้พอเกิดขึ้นมาเนี่ยคนก็สงสัย
แล้วก็ให้ความสนใจว่ากำนันนกคือใครนะคะ
มาชมคดีของ กำนันนกกันต่อ
ซึ่งวันนี้ทางบิ๊กโจ๊กพูดถึงความคืบหน้า
คดีนี้ก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการเรียกตำรวจนะคะ
นายที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบปากคำนะคะ
โดยคดีนี้เนี่ยทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยบอกว่าจะแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกันนะคะคุณผู้ชม
ส่วนที่หนึ่งก็คือคดีการยิงสารวัตรแบงค์เสียชีวิต
ซึ่งตอนนี้ได้สั่งโอนคดีมาให้กองปราบรามดูแล
เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นและความยุติธรรม
ส่วนที่สองก็คือคดีวิสามันในหน่องมือปืน
และส่วนที่สามก็คือตำรวจที่กระทำผิดหน้าที่มาตราหนึ่งร้อย

จากจะมีการวิสามันผู้ก่อเหตุแล้วนะคะ
ในการสอบสวนรวบรวมหลักฐานเพื่อเอาผิดกับผู้กระทำผิด
วันนี้จะสอบปากคำทั้งแม่บ้านเจ้าของร้านโต๊ะจีน
และพรุ่งนี้ก็จะสอบตำรวจประมาณ ยี่สิบห้า คน

ตรวจสอบเส้นทางการเงินการใช้โทรศัพท์
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่สามารถกู้คืนภาพ
จากกล้องวงจรปิดที่ถูกลบไปได้ ครับ
บิ๊กโจ๊กบอกว่าขอเวลา สองสาม วันความจริงจะปรากฏ

ก็ยังให้การไม่ตรงกับข้อเท็จจริง

บิ๊กโจ๊กบอกว่าตำรวจทำไปตามขั้นตอน
เพราะว่าคนร้ายยิงต่อสู้
ส่วนข้อสงสัยว่าเป็นการฆ่าตัดตอนมือยิง
รองผบตรยืนยันบอกไม่มีแน่นอน
เพราะว่าหลักฐานเนี่ยชัดเจนสาวไปถึงกำนันนกแน่ค่ะ
ก็ต้องเรียกว่าคดีนี้พยานฐานมันนิ่ง
เนื่องจากตัวบุคคลมาเห็นชัดเจนแล้วนะครับ

หนึ่ง การทำลายที่เกิดเหตุการทำลายพยานหลักฐานนะ
มีใครร่วมด้วยนะครับตำรวจเกี่ยวข้องไหม
นะครับใครเป็นคน สั่งการใครเป็นคนอำนวยความสะดวก
คนเหล่านี้ไม่ได้มีความรู้นะครับนะแต่เราเนี่ยจบจากโรงเรียนมา
จะกลับไปรับใช้คนเหล่านี้ซะเองนะครับวันนี้มันต้องเลิกแล้วนะครับ
นะเพราะฉะนั้นส่วนตำรวจผมถึงต้องบอกว่า
วันนี้ตำรวจทั้งหมดนะครับนะก็ที่อยู่ที่เกิดเหตุ
นะครับก็เดี๋ยวกำลังมาแยกนะครับว่าใครทำหน้าที่อะไร
ถ้าเอาคนเจ็บไปโรงพยาบาลอันนั้นก็ยังพอสำเนา
แต่ถ้าอยู่ที่เกิดเหตุหนึ่งไม่รักษาที่เกิดเหตุ
ช่วยนะครับไม่จับคนร้ายนะอย่างนี้มันก็เข้าความผิดฐานละเว้นอยู่แล้ว
แต่ถ้าโกหกจับได้นะครับนะก็ต้องเข้าหนึ่งห้าเจ็ด
เมื่อมีการตัดตอนเช่นมีการยิงตัวมือยิงแล้ว
จะทำให้กำนันนกเนี่ยหลุดยังไงก็ไม่มีทางหลุดหรอกครับ
เพราะว่ากำนันนกเนี่ยยังไงก็ไม่มีทางรอดนะครับ
เพราะว่าพยานฐานมันชัดมูลเหตุของคนยิงเนี่ย
เขาไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองกับสารวัตร
การตบโต๊ะอะไรต่างเนี่ยหรืออะไรต่างเนี่ย

นะครับเพราะฉะนั้นถามว่ามันจะมีมูลเหตุอะไร
มาทำให้มือยิงไปยิงถ้าไม่มีคนสั่ง
คำว่าผู้มีอิทธิพลนะฮะผมต้องเรียกว่า
ถ้าผู้การผู้กลับเข้มแข็งนะเรื่องนี้ไม่มีเกิด
ถ้าตำรวจไม่มีส่วนรู้เห็นเป็นใจไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เจ้าที่รัฐไม่ลงมาร่วมกับเขาด้วยเนี่ยเรื่องนี้ก็ไม่มีเกิด
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะฮะ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันนะครับประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะฮะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยนะครับปฏิบัติหน้าที่มิชอบหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนั้นโทษจำคุกสูงสุดเนี่ยสิบปีนะฮะแล้วก็ตำรวจอยู่ในเหตุการณ์นั้นยี่สิบกว่านายนะฮะยืนยันว่าต้องมีการสอบสวนตำรวจทุค่ะ กนายนะครับ เพราะว่าตนได้
รับรายงานจากกองพิสูจน์หลักฐานพบร่องรอยการทำลายพยานหลักฐานนะครับเช็ดคราบเลือดอันนี้คือพูดก่อนหน้านี้
หากพบตำรวจรายใดปล่อยปละละเลย
มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดแน่นอนนะครับ
ส่วนประเด็นที่มีนายตำรวจไปอยู่ในที่เกิดเหตุ
กว่านายครับเป็นระดับผู้กำกับหลายนายด้วย
นายนั้นต้นสังกัดอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลอีกท่านหนึ่ง
รองผบตรเตรียมขึ้นผบตรแล้วเนี่ยนะครับ
ยืนยันเช่นเดียวกันว่าเรื่องนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ครับ

โดยได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
และทำรายงานขึ้นมาว่ามีความบกพร่องหรือไม่
และปล่อยผู้ก่อเหตุไปได้ยังไงนะครับฟังเสียงกันหน่อยครับ มันเป็นเรื่องของทางคดี เพราะว่า พื้นที่มันมันเขตติดต่ออันนี้อาจจะเอามาหลบเพื่อจะไปต่อหรือเปล่านี่เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันไปนะครับครับในความเชื่อม โยงทางคดี ในความเชื่อมโยงทางคดีเกี่ยวกับกำนันกำนันนกเนี่ยครับ คือเขาเป็นเป็นคนสนิทมือขวาเลยใช่ไหมครับ คืออันนี้เดี๋ยวให้สอบดีกว่าแต่ว่า
ต้องต้องอยู่ในภาพที่เราเห็นก็อยู่ในในงานในอะไรนะครับ

เขาอาจจะมีบุญคุณหรือเป็นลูกพี่ลูกอะไรกันไงลูกน้องลูกพี่
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูกันดูในแนวทางการสอบสวนอีกทีดีกว่า
ข้อคิดตรงนี้ไว้เหมือนกันว่ามันปล่อยได้ไง
นี้ขอให้เป็นหน้าที่ของของทางผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดนะครับ
ว่าให้ดูในเรื่องของคนข้ารายการตำรวจที่อยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
คุณผู้ชมครับพาย้อนกลับไปดูบ้านหลังนี้ครับ บ้านหลังที่เกิดเหตุในวันนั้น ค่ะ
ใครนั่งอะไรตรงไหนจัดโต๊ะลักษณะแบบนี้ผู้เสียชีวิตพันตำรวจตรีศิวกรนั่งตรงไหน
คนบาดเจ็บครับพันตำรวจโทวสินอยู่ตรงไหน ทางกำนันนกอยู่ตรงไหน
และทางมือปืนในหน่องเนี่ยเดินเข้ามายิงตรงไหนนะครับ ไปโต๊ะนู้นเนี่ยขวามือนะคุณผู้ชมฮะ
ถ้าดูจากภาพนะครับผมอธิบายตามภาพนะครับทางผู้ตายเนี่ยนะครับทางคุณศิวกรสารวัตรแบงค์เนี่ยนะครับนั่งอยู่
ด้านขวามือของสารวัตรแบงค์นั้นคือนายหน่องขวามือของคุณศิวกรนะฮะคือนายหน่อง
ซ้ายมือของสารวัตรแบงค์ครับก็คือคุณวศินที่บาดเจ็บนายหน่องเนี่ยเดินมายิงในมุมนี้
กำนันนกนั้นอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ไอ้โต๊ะยาวเนี่ยนะฮะนายตำรวจเต็มไปหมด
มีทั้งชั้นศัลยบัตรมีและมีชั้นประทวนด้วยนะคือไปดูยศเนี่ยนะครับพี่เต็น
คือมีทั้งระดับแบบนายพันธุ์นะฮะดาบตำรวจจ่าสิบตำรวจนั่งอยู่บริเวณนี้นะครับ
โต๊ะประธานเนี่ยจะมีคนนั่งอยู่สิบคนนะครับนายหน่องนั้นอยู่ใกล้เวทีในวันที่เกิดเหตุ
หลังจากที่มีเรื่องอะไรต่างก็เดินไปยิงในตรงนั้นตามกราฟิกเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เอามาให้ดูกันชัด อีกครั้งหนึ่งนะฮะเขาบอกตามข่าวเนี่ยนะฮะ
มีตำรวจชั้นประทวนสองนายคอยบริการผสมเครื่องดื่มให้ด้วยนะ อา
กำนันนกก็นั่งหัวโต๊ะ ของแขกที่มาร่วมงานก็จะมีโต๊ะโต๊ะใหญ่กับโต๊ะเล็ก ใช่ ครับ ครับ
ไอ้ภาพที่มาให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะฮะกราฟิกมันเป็นจังหวะที่เกิดเหตุยิงเลย
แต่ตอนแรกกำนันนกก็แหมก็เจ้าของงานนะนะเดินไปเดินมาไงฮะตอนแรกนั่งอยู่ด้วยกันกับทางพันตำรวจตรีศิวกรสารวัตรแบงก์ก่อนใช่ไหม
แล้วก็มีการย้ายไปหลังจากที่มีการพูดคุยแล้วก็โกรธเคืองอะไรกันต่างก็ว่ากันไปนะครับ
คือพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในสถานที่แบบนี้เนี่ยนะคะ
แต่ว่าทำไมถึงได้มีการจัดงานเลี้ยง
มีในตำรวจมีในตำรวจระดับสูง
ก็มาร่วมงานกันหลายนายแล้วก็ไม่ใช่เพิ่งเลี้ยงด้วยนะคะ
เลี้ยงประจำงานวันเกิดก็เลี้ยงทุกปี
คือไม่ได้เลี้ยงแค่วันเกิดนะไอ้ภาพที่เขาไปขุดมาเนี่ย
เป็นงานเลี้ยงรายเดือนงานเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่ใช่ไหมฮะ
นะคะเรามีคลิปคลิปหนึ่งนะคะเป็นงานเลี้ยงวันเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีที่แล้วนะคะ
ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ทำให้เห็นว่ากำนันนกเนี่ย
รู้จักตำรวจใหญ่ๆหลายคนนะคะมาร่วมงานในงานวันเกิดของเขาค่ะ
งานวันเกิดเนี่ยค่ะคือในคลิปนี้นะคะที่เห็นเนี่ยก็จะมีพ่อแม่นะคะแล้วกำนันนกนะคะ

แล้วคนที่กล่าวอวยพรเป็นคนแรกก็คือนายจีรวัตรสะสมทรัพย์หรือเสียหนึ่ง
อันนี้เป็นนายกอบจนครปฐมเป็นลูกชายคนโตของนายชายาสะสมทรัพย์
อดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวงก็ถูกขนานนามว่าบ้านใหญ่นครปฐม
แล้วก็เราก็จะเห็นอีกคนนึงที่คุ้นหน้าคุ้นตาและสุดท้ายก็ออกมายอมรับว่าเป็นตนเอง
ก็คือพลตำรวจตรีจักริดเครือสุนทรวานิชท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม
ก็อยู่ในในในภาพนี้ด้วยนะคือภาพนี้เป็นภาพที่ยืนยันทำให้เห็นว่า
กำนันนกไม่ธรรมดา ไม่ใช่กำนันธรรมดาแต่ว่าเป็นเป็นดาวรุ่งในพื้นที่อย่างแท้จริง อืม ครับ
กำนันนักการเมืองท้องถิ่นหลายคนหลายพื้นที่ก็ให้เกียรติมาร่วมงานนี้ค่ะ
กับ เรียนท่านผู้การจังหวัดนะครับท่านรองผู้การหรือผู้กำกับ ก็ผู้นำในเขตอำเภอเมืองนะครับ
อ๋อ อะกำนันคนนี้สวยที่สุดในเขตอำเภอเมือง
กำนันยาไม่ยอมนะครับนอกนั้นก็เป็นนายกจากเขตอำเภออื่น

ละแล้วก็ นายกน้องนะครับจากดอนตูม ก็ วันนี้พวกเราทุกคนมาด้วยความตั้งใจนะครับ
อวยพรให้กับน้องนกนะครับเรียกน้องแต่ตัวใหญ่กว่านะครับ
ปีนี้อายุครบ สามสิบห้า ไม่หาไม่ง่ายนะครับ ที่คนที่อายุ สามสิบห้า แล้วจะ
ถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตได้ขนาดนี้
นี่ขนาดขยันบ้างเกเลบ้างนะครับยัง ประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้นะครับ
ก็ เดาได้ไม่ยากนะครับได้แบบอย่างที่ดีมาจากพ่อนะครับ
เพราะว่าผมเองกับพี่โยชน์ ถือว่าสนิทกัน
แต่ก็ไม่สนิทเท่ากับพี่โยสนิทกับพ่อผมนะครับ ถือว่าเป็นครอบครัวที่
ขยันแล้วก็ทำอะไรทำจริงตั้งใจจริงนะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งต่างๆที่พี่หยดทำมาตลอดชีวิตในการทำงานเนี่ย
จะส่งผลให้กับ กำนันนกนะครับ
ให้นำเอาแบบอย่างที่ดีที่พี่โยชน์ทำมาตลอดชีวิตเนี่ยมาใช้ในชีวิต
จากวันนี้จนถึงวันนั้นข้างหน้าตลอดไปนะครับ ก็วันนี้เนื่องในวันเกิดผมเอง
ในนามของพี่ชายแล้วกันนะครับ ก็ขอให้ นกมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับ
แล้วก็ขอให้ได้งานทุกงานตามที่ตั้งใจนะครับ
ถึงวันนี้งานจะยากกว่าที่ผ่านมานะครับแต่ก็อย่าย่อท้อ
ผมเชื่อว่า ด้วยคุณภาพของงานที่เราทำเนี่ยจะทำให้ ลูกค้าทุกคนที่ใช้บริการเราเนี่ยมั่นใจ
โอ้โห เนี่ยคุณผู้ชม ฮะช่วงต้นคลิปนี้เหมือนกับเช็คชื่อเลยนะ โอ้ ค่ะ
กำนันนั้นกำนันนี้ใช่ไหมครับ
กันเยอะเลยนะคะ กำนันหลายกำนันเลย ใช่ ครับ
ก็ทำให้เราเห็นความเชื่อมโยงนะคะความกว้างขวางในพื้นที่นะคะของกำนันนก
ว่าดูสิคะเนี่ยงานวันเกิดเนี่ยก็มากันหมดแหละ นะคะอย่างที่คุณกายบอกเช็คชื่อหรือเปล่า ครับ ครับ
มาร่วมอวยพรวันเกิด ขณะที่ผู้การนครปฐมก็ยอมรับนะคะว่าเขาได้รับเชิญไปงานวันเกิด
ก็มีนายกอบจนครปฐมไปร่วมงาน
โดยตนเองเนี่ยพอไปเลิกงานแล้วก็ไปกับครอบครัวก็ยืนยันว่าไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวกับกำนันนก
รู้แค่ว่าเป็นกำนันในพื้นที่แล้วก็ไปร่วมงานก็เป็นการกล่าวอวยพรตามปกติค่ะ
ท่านนายกพูดไปหมดแล้วฮะก็ผมสรุปแล้วกัน
ขอให้ท่านกำนันมีความสุขสุขภาพแข็งแรง
พวกเราก็จะคอยดูความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าครับขอบคุณครับ
สนิทสนมนะคะ จัดถี่มากเลยนะสังเกต สังเกตวันที่กับเดือนนี่คือพฤศจิกาใช่ไหมฮะก็คือว่าเดี๋ยวจะวันเกิดอีกนะอีกประมาณสองเดือน ทุกปี
แต่ก็จัดงานกันเป็นประจำอยู่แล้ว

วัยสามสิบห้าปีคือคุณจะรวยไม่เป็นไรหรอก

แต่ว่าถ้ารวยคุณทำผิดกฎหมายไหมนะฮะ

คุณประวีณจันทร์คล้ายหรือว่ากำนันนกเนี่ยนะฮะ
ย้อนให้ฟังอีกสักครั้งเลยเต็มๆนะ ผู้กว้างขวางในจังหวัดนครปฐม มีเงินเดือนตามตำแหน่งอย่างที่คุณกระเต็นบอกใน หนึ่งหมื่นห้าพัน
รับเหมาก่อสร้าง รายได้นั้นเป็นหลักร้อยล้านต่อปี คุณผู้ชมครับจากข้อมูลของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
กำนันนกนั้นถือหุ้นร่วมกับญาติอยู่ในสองบริษัทคือบริษัทปรวีกนก
ก่อสร้างจำกัดถือหุ้นใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ บริษัทนี้ปรวีกนกนั้นทำธุรกิจก่อสร้างอาคาร
ที่ไม่ใช่ที่พักอาศัยผลกำไรครับหลักร้อยล้านบาทต่อปีห้าปีที่ผ่านมา
คุณผู้ชมครับ หกหนึ่ง ถึง หกห้า โดยประมาณ รายได้รวม แปดร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท อีกแห่งครับ คือ อืม ค่ะ
บริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัดนะครับกำนันนกนั้นถือหุ้นอยู่สักประมาณ สิบห้า
เป็นธุรกิจรับเหมาก่อสร้างครับผลิตนะฮะจำหน่ายยางนะฮะคอนกรีตอะไรต่าง
ผลกำไรนั้นปีละประมาณ หนึ่งร้อย ล้านถึง หกร้อย ล้านบาท ห้า ปีหลังครับ
รายได้รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท สอง บริษัทในรอบ ห้า ปีหลัง มีรายได้รวม
ล้านบาทนี่คือสองบริษัทที่ปรากฏชื่อของ
ที่เจอเบลลี่เ จอรถหรูเยอะเลยแล้วก็มีรถแบบรถบดถนนอยู่ในโรงจอดรถหลายคันเลย ใช่
ก็เลยกว้างขวางอย่างที่ เขา เคยบอกไงว่าโอเคบางส่วนนักธุรกิจ ที่มีเงินนะคะ อ่า เนี่ยค่ะนี่ไง อืม
เป็นที่รู้จักในวงการรับเหมาก่อสร้างนะรวมทั้งเป็นผู้กว้างขวางในนครปฐม
มาตั้งแต่ยุคพ่อครับชื่อว่าคุณประโยชน์จันคล้าย
ชาวบ้านเนี่ยเรียกกันว่าผู้ใหญ่โยชน์นะฮะเพราะว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านมากว่าสิบปี
ก่อนที่กำนันนกนั้นจะสืบทอดต่อจากพ่อเขา นะครับแล้วขยับขึ้นเป็นกำนันตอนแรกเป็นผู้ใหญ่บ้านก่อน ค่ะ อืม
นายประโยชน์ผู้พ่อเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่ปูทางให้กำนันนก
ทั้งในวงการรับเหมาก่อสร้างและการสร้างเครือข่ายสร้างบารมีในพื้นที่จังหวัดนครปฐม
กับทั้งตำรวจนักการเมืองทั้งในระดับชาติก็คือสสรัฐมนตรีใช่ไหมและนักการเมืองท้องถิ่น
ธุรกิจของครอบครัวจันคล้ายมีรถบรรทุกรถประเภทต่างๆใช้ในงานก่อสร้างเป็นหลักร้อยคันนะครับโอ้โห
ก็คิดดู สอง พันหกร้อย กว่าล้าน สองบริษัท โอ้ ไม่ใช่เท่าที่เราเห็นมากกว่านั้น
ครับเพราะ ฉะนั้นการมีเบลลี่ คันละไม่กี่สิบล้านในเด็กๆเลยนะ ถ้าดูจากรายได้นะฮะกำนันนกนั้นก็เลยต้องสานสัมพันธ์กับหน่วยงานที่ดูแลท้องถนนครับ ใช่ไหม เออ ค่ะ
นี่เป็นรายละเอียดนะฮะที่มาที่ไปนะครับของทั้งตัวกำนันนกเอง
แล้วก็ตระกูลจันคล้ายว่ามีความสัมพันธ์อย่างไร
ประกอบธุรกิจอะไรในพื้นที่นครปฐมนะ
เรื่องนี้ก็คงจะต้องโยงไปอีกในหลาย ๆ ประเด็นนะคะ
แต่ว่าที่แน่เจ้าของพื้นที่คือจังหวัดนครปฐม
สั่งตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงกำนันนก
แล้วก็สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะทั้งตำแหน่งกำนัน
แล้วก็ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านเพื่อไม่ให้ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะคะ
โดยนายยุทธนาโพธิวิหกในอำเภอเมืองนครปฐม
บอกว่ามีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยอย่างร้ายแรง
นายประวินจันคล้ายกำนันตำบลปากล้องอำเภอเมือง
จังหวัดนครปฐมหรือกำนันนกจากกรณีที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ทางคณะกรรมการสอบสวนก็พิจารณาแบบนี้ค่ะ
ว่าถ้าหากให้กำนันนกเนี่ยยังคงอยู่ในตำแหน่งต่อไป
จะเป็นการเสียหายแก่ทางราชการ
อาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ประกอบกับเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญ
อยู่ในความสนใจของประชาชน
เพราะฉะนั้นจึงมีคำสั่งให้กำนันนก
พักการปฏิบัติหน้าที่กำนันตำบลตากล้อง
และผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งเพื่อรอฟังผลการสอบสวนค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่เกิดเรื่องนี้นะครับ นะคะ
มีตำรวจหลายท่านมาแสดงความคิดเห็น

เปิดปากกับภาคภูมิ นะคะใช่ก็มี การเชิญมาเช่นเดียวกัน
เพราะว่าทางผู้การแต้มนั้นก็ให้ความเห็นไว้น่าสนใจ
โดยเฉพาะประเด็นที่ว่านายตำรวจเนี่ย
ทั้งสัญญาบัตรแล้วก็ประทวนเนี่ย ยี่สิบกว่าชีวิตเนี่ย อยู่ใน วัน ที่เกิด เหตุเนี่ยนะครับแต่ว่าไม่ สามารถจับ คนร้ายแถมปล่อยให้คนร้าย หาย ไปได้แถมมี ประเด็น เรื่องของกล้อง วงจรปิดอะไร ต่างๆ อีกเนี่ย สมควรถูกไล่ออกมัน เสียใจด้วยครับ ก็ สงสารคนเสียชีวิตด้วย มันเป็นเรื่องที่ เลวร้ายผม ถือว่าเลวร้ายมากในความ รู้สึกผมเพราะ ผมเป็น มือปราบผม
ตรีวิชัยสังประภัยครับอดีตรองผบชนนะฮะผู้การแต้มเนี่ยตั้งคำถามว่า
ตำรวจ ยี่สิบเอ็ด นายเนี่ยนะครับ สามใน ยี่สิบเอ็ด คุณผู้ชมเป็นผู้กำกับครับ
ที่อยู่ในที่เกิดเหตุทำอะไรกันอยู่เกิดเหตุอุกอาจแบบนี้
ต้องชาร์จตัวแล้วปกตินะฮะสัญชาตยานตำรวจนะครับ
โดยยอมรับบอกว่ารู้สึกอึดอัดครับที่ตำรวจกลุ่มนี้ปล่อยให้เพื่อนเสียชีวิตแบบนี้
ซึ่งเป็นตำรวจน้ำดีถูกส่งไปแก้ปัญหาสวยสติ๊กเกอร์ครับ
ถ้าตนเนี่ยเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะไล่ออกให้หมดฮะ ตกใจด้วย ครับ
เหตุการณ์วันนั้นเนี่ยตำรวจทุกคนมีหน้าที่หมดนะ ครับ
มีหน้าที่ต้องเข้าทำการจับกลุ่มดำเนินคดี
ทั้งคู่เลยทั้งไอ้กำนันนกทั้งไอ้ไอ้มือปืนเลย

ใช่เพราะมันก่อเหตุต่อหน้า
ต่อหน้านะถือเป็นความผิดซึ่งหน้า

ผมเนี่ยนะถ้าผมเป็นผบตรนะ

ได้ไม่ได้ตำรวจไม่มีนอกเวลาครับ อ่า
ผู้บัญชาการสอบสวนกลางเขาส่งไป
เพื่อแก้ปัญหาเรื่องสวยทางหลวงนะ

ตำรวจนี้ก็เป็นตำรวจน้ำดีนะ ครับ

และคนเพื่อกำนันนี่ทำอาชีพ

สาเหตุมันจะเกี่ยวกับการโยกย้ายจริงหรือเปล่า
นี่ครับประโยคเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมครับ
ผู้การแต้มนะฮะนะครับอดีตตำรวจ นะฮะมีหน้าที่

สวยสติ๊กเกอร์สวยทางหลวงก่อนหน้านี้ที่มีนักการเมือง

ที่ออกมาออกมาแฉในเรื่องนี้นะครับ
ผู้การแต้มเนี่ยพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างตำรวจกับผู้มีอิทธิพลครับ
กำนันบางคนมีลูกพี่เป็นนักการเมืองทำตัวเป็นผู้กว้างขวาง
ข้าราชการบางคนจึงวิ่งเข้าหาเพื่อหวังความก้าวหน้า
จึงมีการจัดงานเลี้ยงเป็นการโชว์เป็นการอวดบารมีนะฮะ
ซึ่งกรณีของกำนันนกนั้นเป็นคนหนุ่มครับ
อายุสามสิบกว่าเมื่อมีอำนาจเกิดความอหังกาครับ
กล้าทุบโต๊ะใส่ตำรวจเมื่อนายหน่องเป็นลูกน้องเห็นเห็นไหม
ก็เลยกล้าก่อเหตุอุกอาจแบบนี้
กลางนะฮะเอาง่ายๆสรุปจากที่ทางผู้การแต้มบอกนะฮะ ค่ะ